ที่สะแก้วเนี่ยมีสวนอินทพรรมอยู่แห่งหนึ่ง
เนื้อที่เนี่ยห้าสิบไร่กว่า แต่ปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้ ค่ะ
มันเป็นป่าช้าเก่า แล้วเคยมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นเนี่ย อืม
ฆ่ากันตายมาแล้วสามศพ ทุกวันนี้เห็นไหม ค่ะ

ใช่ค่ะแต่ก็สวนดูโล่งไม่น่าจะมีอะไรนะคะ
คนงานแทบไม่อยู่แล้วฮะบอกเจอผีบ่อยเหลือเกิน

จริงเนี่ยฮะจนไม่กล้าคนงานแบบ

ของเราหลังจากได้รับแจ้งมานี่นาริสก็เลยไปดูเลยนะฮะโอ้โหกำลังออกเลยนะฮะนี่ครับ คุณนฤทธิ์บุญนิ่มเนี่ย
มาที่สวนอินทภารำแห่งนี้นะครับที่ตะบนสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสะแก้ว
เจ้าของสวนเขาขอความช่วยเหลือไปยังหมอปลามือปราบสัมภเวสี
อยากให้ช่วยแก้อาถรรพ์ให้หน่อย คนงานที่สวนหลายคนถูกผีตามหลอกตามหลอน
จนไม่เป็นอันทำงานทำการ ไม่มีใครกล้าเข้าไปตัดอินทผลัม
บางคนเนี่ยถึงขั้นลาออกเลยก็มี แล้วเนื้อที่สวนแห่งนี้เนี่ยเนื้อที่ห้าสิบกว่าไร่
ต้นอินทภารำพันกว่าต้นเป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสาแก้ว
แล้วจะทำยังไงกันไม่มีคนงาน นี่ฮะ ถามเจ้าของที่ว่าเอาพี่แล้วมันยังไงกันล่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเจ้าของสวนบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยสวนตรงนี้มันเป็นที่ป่าช้าเก่า
แถมยังมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นสามศพ สงสัยเป็นวิญญาณที่ยังวนเวียนอยู่
แล้วก็มาตามหลอกตามหลอนแน่แน่เลยโอ้โหนี่ฮะ คนงานในสวนนะครับ
ที่เราคุยด้วยนะครับก็มีนายทวีวัฒน์นะฮะ หรือว่าในสวยนะครับ
พาเราเดินดูพื้นที่ภายในสวนนี่ฮะแล้วพี่สวยแกก็บอกว่านี่นะนาริส
คืนนึงนะ ตอนนั้นพี่เดินมาแล้วจะไปตกปลาที่บ่อน้ำ อยู่ๆเนี่ยเห็นมีผู้ชาย ค่ะ
ซึ่งเป็นผีแน่รูปร่างผอมสูงผิวดำสวมเสื้อแขนยาวสีกรมท่า ผุดขึ้นมาจากบ่อน้ำ
คือมั่นใจว่าไม่ได้ตาฝาดและไม่ใช่คนแน่นอนเพราะบ่อน้ำน้ำมันลึกตั้งหลายเมตร
จะไปอยู่ได้ยังไงหลังจากนั้นผีตัวนี้เนี่ยผุดขึ้นมาเนี่ยตัวเดียวไม่พอนะครับ
ขึ้นมาอีกหลายตัวหลายครั้งด้วย แล้วพี่สวยเขาบอก เขาเคยนะเดินตามไป
เอาวะใจดีสู้เสือ ใจดีสู้ผี เดินตามผีไปเลย เดินตามไปดูเลยเหรอ
เห็นผีเปิดประตูเข้าไปในบ้านพักคนงาน ทั้งทั้งที่ปิดประตูเอาไว้อย่างแน่นหนา
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
รูปร่างจะผอมแล้วก็ใส่เสื้อแบบแขนยาวแบบ

แล้วก็เดินแล้วก็เอกใจเหมือนกันว่าใครมาเดินตอนดึก
ทั้งทั้งที่มันมันไม่มีใครเดินแล้วไงตีหนึ่งตีสองไม่มีใครเดินแล้ว
คือตรงพื้นที่ตรงนี้เป็นน้ำด้วยใช่ก็เขาก็เดินขึ้นมา
ก็เดินขึ้นมา พอเดินขึ้นมา จากที่ผมนั่งอยู่เนี่ย ผมก็สังเกตเห็นว่า มีใครเดินขึ้นมา

เปิดประตูเนี่ยเปิดประตูห้องเนี่ย
พื้นที่ตรงนี้หมาหอนบ่อยไหม

มันจะ วันโกนวันพระเนี่ยจะหอน
นี่พี่สวยแกก็ยืนยันว่าผีจริงนะฮะ

ที่เห็นผุดขึ้นมาจากบ่อน้ำแล้วก็เดินเข้าไป
เราถามคนงานในสวนอีกคนหนึ่งนะฮะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนกลางคืน
ตอนนั้นขุดหลุมนะ

กำลังจะปลดทุกข์ที่สวน
อยู่เห็นผีผู้ชายมันห้อยหัวลงมาจากต้นไม้

เล่นเอาวันนั้นเนี่ยจับไข้หัวโขนไปเลยนะฮะ ค่ะ

มันก็มีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีก
เพราะไอ้ผีตัวเดิมเนี่ยมันมาอีก

พี่เขากลางดึกพี่เขาบอก เป็นอย่างนี้อยู่สามคืน ตื่นมาเนี่ยมีรอยช้ำตามร่างกายด้วยต้องให้คนพาไปรดน้ำมนต์แล้วก็ปรึกษาพระว่าจะทำยังไงดีพระบอกว่าเนี่ยผีมันจะเอาเธอไปอยู่ด้วย ที่สวนที่ทำงานอยู่เนี่ยมีคนตายหลายศพนะ
ก็เลยไปไล่ถามว่าเอ๊ะทำไมถึงมีคนตายหลายศพ เขาบอกอ๋อที่ป่าช้าเก่า ค่ะ
คือไปตรงนั้นมันจะเป็นโพน
เป็นโพนใหญ่แล้วก็เป็นต้นไม้ใหญ่เลย

มองเข้าไปขาแขวนอยู่ข้างบน
ขาคนเห็นเป็นขาคนเลย
ไม่ใช่ตัวแบบเหมือนเปรตน่ะ
เอาขาขึ้นไว้ข้างบนแล้วก็หัวห้อยลงมา
เกือบจะถึงเราอะแลบลิ้นเลย
พี่ก็เลยช็อกเลย
ช็อกเลยพอพอออกเอ้ยผีไม่มีจริง

ใช่ประมาณจะตีหนึ่งอะ
แล้วประมาณสักตีหนึ่งตีสองอะ

เป็นเงาเลยคล่อมเลยขึ้นคล่อมเลยเราก็เรียก
ก็มีเพื่อนร่วมงานกันอะ

ก็ไม่มีใครช่วยก็ไม่เคยได้ยิน
แล้วก็บอกว่าสงสัยกูฝันไป
ตอนเช้ามาเป็นขย่ำขย่ำขย่ำ

ป่าชงป่าช้าที่ป่าช้าอะไรพวกนี้

จะให้เขาปลดทุกข์หน่อยก็ไม่ได้
ไหนจะมาตอนเขาปลดทุกข์ไหนจะมาตอนเขานอน

ทีนี้เรื่องของคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าช้าเก่าเนี่ยนะฮะ
เราตรวจสอบพบว่าที่บริเวณสวนอินทภารำตรงนี้นะครับ
เคยมีคนถูกฆ่าสามศพ
ศพแรกปีสองห้าสี่เก้า

จนถึงขณะนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้
ศพที่สองเกิดขึ้นปีเดียวกันนะครับ

เป็นชาวบ้านจูงวัวเข้ามากินย่าในพื้นที่
ถูกยิงจากทางด้านหลังเสียชีวิต
ในบ่อน้ำของสวนนี่แหละ
และยังจับคนร้ายไม่ได้เหมือนกัน ค่ะ
บ่อน้ำที่พี่สวยบอกเห็นคนผุดขึ้นมา

ส่วนศพที่สามคือปีห้าห้านะครับ

เป็นแก๊งลักรถจักรยานยนต์

ขี่รถฝ่าด่านหนีการจับกลุ่มเข้ามาในพื้นที่
แล้วก็ยิงต่อสู้กับตำรวจ
ตรงข้างบ่อน้ำในสวนนี่แหละ
และถูกเจ้าหน้าที่วิสามัน

ปนิสราเสวชโชธนากรนะครับ

ซื้อที่ดินแปลงนี้มาเมื่อสี่ปีก่อน
ตอนนั้นไม่ทราบว่าเคยมีคนถูกฆ่า

เวลาทำบุญก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางสัมภเวษี

เห็นผีกันแทบทุกคืนบางคนถึงขั้นไม่ไหวถูกผีหลอกจนแบบ
หอบผ้าหอบผ่อนหนีผีไปอยู่ที่อื่นลาออกไปเลยก็มี
ที่ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะคะเป็นเป็นแอ่งกระทะแล้วพี่ก็ถมดินเข้าไป
ถมดินเข้าไปจนมันกลายเป็นพื้นดินเนี่ยแหละค่ะ
อืมก่อนหน้านี้รู้ไหมครับรู้มาก่อนไหมว่าเป็นพื้นที่อะไรมาก่อน
ไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับที่แปลงนี้รู้แต่ว่าเรากลับรถตรงต้นสะดาว
ตอนนี้ต้นสะดาวไม่อยู่แล้วมันเป็นต้นไม้ใหญ่มาก
กลับรถตรงนั้นแล้วเจ้าของที่เขาโทรมาพอดีพี่ก็ตัดสินใจซื้อทันทีเลย
ตัวพี่เองเนี่ยพี่ไม่เคยเจออะไรพี่แค่รู้สึกกังวลรู้สึกอึดอัดแค่แค่บางครั้ง
ส่วนคนงานเนี่ยเขาจะเจอกันบ่อยพี่ส่งเรื่องไปหาหมอปลาโดยผ่านพี่ยุทธทีมข่าวท้องถิ่นนี้แหละ
ครับ คนงานเนี่ยเจออะไรบ้างครับที่เขามาสะท้อนให้เราฟัง
คนงานเล่าว่าไปหาปลาแล้วจะเจอเขาโผล่ขึ้นมากลางบ่อ แต่พี่ไม่เคยเห็นนะคะ
แล้วก็บางคนก็บอกว่ามีเสียงผู้หญิงร้องไห้บางคนก็มีเสียงไออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ผืนนี้ บริเวณใกล้เคียงนี้ทั้งหมดเนี่ยสามศพ ที่ถูกฆาตกรรม
ก็มีเมนเผาศพ เมนนี่คือหันหน้ามาทางทิศทางของสวนด้วยนะ อืม
ตรงนี้ก็เลยเป็นที่ป่าช้าเก่าอะ
อยู่ใกล้วัดใกล้เมนตรงนี้นะครับนี่คือพื้นที่ของสวนนะฮะ
นี่นะคะคือเรื่องของเรื่องเจ้าของสวนและคนงานในสวนเขากลัวจริง ครับ
ทีมข่าวของเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการประสานความช่วยเหลือ
อยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีลงพื้นที่ไปดูให้หน่อยไปช่วยหน่อย ครับ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะคะในเพจไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
คุณผู้ชมบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวหมอปลาไปก็ต้องบอกเหมือนเดิมแหละว่าไม่มีผีหรอก
คุณผู้ชมว่ายังไงคุณผู้ชมว่ามีผีจริงไหมในสวนอินทภารำตรงนี้
หมอปลาลงพื้นที่ไปจริงจริงนะคะไปคุยกับคุณแอนเจ้าของสวนนะคะอืม
คุณแอนก็พาหมอปลาเดินไปดูที่สระน้ำที่มีห้องพักคนงานอยู่ใกล้
เมื่อกี้ก็ชิมอินทผลัมก่อนเลย ใช่ไปถึงกินก่อน ไม่รู้ว่านาริสไป
จะฝากสักพวงหนึ่ง ชิมก่อนแล้วพาไปเดินดูแล้วไปตอนค่ำๆไง
โอ้โหนี่นี่ต้องไปตอนค่ำตอนค่ำน่ากลัวเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ
ตอนกลางวันมันดูโล่งเนอะไปตอนค่ำเลยครับ
ไปดูจุดที่คนงานบอกเจอผีอะค่ะทุกจุดเลยนะที่บอกเจอตอนกำลังจะปลดทุกข์บ้างแหละ
เจอตอนนอนว่าผีจะมาข่มขืนบ้างแหละหมอปลาไปดูหมดเลยนะคะครับ
เจ้าของสวนบอกว่าตอนเปิดสวนเคยนิมนต์พระสงฆ์จากพระนครศรียุธยาเก้ารูปมาทำพิธี
เคยทำเครื่องเส้นไหว้เพื่อไม่ให้วิญญาณมาก่อกวน หมอปลาก็เลยแนะนำเกี่ยวกับการทำเครื่องเส้นไหว้ว่า
ไม่ควรซื้อของมาทำให้กับสัมภเวสี แต่ควรนำของเส้นไหว้ไปแจกให้กับคนยากจนเป็นการให้ทาน อืม
แล้วค่อยมากรวดน้ำให้กับวิญญาณจะดีกว่า อันนี้หมอปลาบอกว่าจะได้บุญทั้งให้กับคนเป็นและคนตายค่ะ ครับ
ผีเนี่ยถ้ามันยังเจอวนเวียนเนี่ยเขาเรียกว่าสัมภเวษี
วิญญาณเหล่านี้เขาต้องการกลับพบกับภูมิอืม
ไม่มีใครหรอกอยากติดคุกติดตารางอยู่ที่เดิม
เขาก็อยากกลับพบกับภูมิไปผุดไปเกิดการที่ว่าลูกน้องเราเห็นเนี่ยนะพี่
มันไม่ส่งผลดีหรอกแล้วถามว่าผีก็คุ้มครองตรงนี้หรือเปล่าพี่
ไม่เชื่อนะผมเดี๋ยวคืนนี้ผมจะโทรให้โจรเข้ามาดูอย่างนี้เดี๋ยวผีจะหลอกโจรได้ไหม
โจรก็ขโมยอินทผารำแต่ความคิดพี่ยังเชื่อในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้
เช่นผีมันให้คุณผมก็ถามพี่เขาว่าผีให้คุณอะ
ผีมันตัดย่ามันช่วยพี่เก็บอินทภารำไหมถ้าพี่อยากจะเส้นไหว้อะ
ผมไม่ขาด แต่พี่ต้องทำให้มันถูก ก็เอาของเส้นไหว้ที่พี่เตรียมไว้เนี่ย
แต่ไม่ต้องเส้นไหว้ เอาของเหล่านี้ไปให้แจกทานกับคนที่เขายากจน
แล้วพี่ก็กลับมากวดน้ำให้กับวิญญาณที่พี่จะไหว้ตรงนั้น
มันได้ทั้งคนเป็นได้ทั้งผีได้บุญเห็นไหมพี่
แต่ถ้าพี่เส้นไหว้บางครั้งก็เน่าหมาก็มากินแมลงก็มากิน
บางทีก็เกิดเชื้อรา คุณผู้ชมคะถึงขั้นตอนการเฉลยแล้วค่ะ
ว่าตกลงแล้วมีผีหรือเปล่าหมอปลาสัมผัสอะไรได้หรือเปล่า
หมอปลาบอกว่าขอผมไปดูที่สระน้ำจุดที่คนงานเจอวิญญาณ
เดี๋ยวดูอาการหมอปลานะคะครับหมอปลาบอกว่าสัมผัสได้
สัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณที่อยู่ภายในบ่อน้ำ เดี๋ยวลองดูค่ะ นี่นะ
ได้ปีอะไรพี่ สี่สิบเก้า ปีสี่เก้าปีสี่เก้าครับ ผมเป็นหลาน หลานเหรอไม่พี่แย่ มันถ้ามัน

มันมีอาการต่อต้านใช่ไหม
พี่แล้วจับคนร้ายได้ไหม ไม่ครับโยนยิงไปกี่นัดครับ
นัดเดียวครับ เขาเขาหลอกมายิงเหรอ
นายประเสริฐบัวดอกที่เป็นชาวบ้านจูงวัวมาเลี้ยงในสวนแล้วถูกยิงเสีย
เมื่อปีสี่เก้าอะค่ะครับบอกว่าตั้งแต่นายประเสริฐเสียชีวิต
ก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้วนะแต่ไม่ได้นิมนต์พระมาทำพิธี
หมอปลาก็เลยบอกแบบนี้บอกว่างั้นให้หลานชายของผู้ตาย
ที่เคยตายตรงเนี้ยครับจุดเทียนสองเล่มที่ริมสระ
ปากทูบหนึ่งดอกกลับหัวกลางสระคือสระลึกแปดเมตรนะ
บอกว่าเป็นการปลดปล่อยดวงวิญญาณหมอปลาก็จะถือทูบ
ว่ายน้ำลงไปปักด้วยตัวเอง แล้วก็ให้หลานชายเรียกชื่อนายประเสริฐไปด้วย

ตัดหัวในน้ำ ใช่อันนี้คือเราเรียกกลับเพื่อให้วิญญาณมันกลับ
ต้องทำสองที่ครับอันนี้คือเรียกข้างบนนะ
เพื่อให้เพื่อให้ไอ้ตัวข้างล่างคือกลับคือการปากทูบกลับหัวความหมายคือ
ให้วิญญาณเขากลับ ตอนนี้ผมไม่กลัวนะผมกลัว
ประเสริฐ นายประเสริฐบัวดอก บรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้ นายประเสริฐบัวดอก

นี่ไงคะระหว่างที่หมอปลาลงน้ำไปทำพิธีปักทูบกลับหัวกลางน้ำ
แล้วก็จะได้ยินเสียงหลานชายของนายประเสริฐเนี่ยเรียกชื่อนายประเสริฐบัวดอก
เสริฐบัวดอกอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับเรียกชื่อของวิญญาณตรงเนี้ย
เอาทูบลงไปใช่ไหม ใช่เป็นห่วงหมอปลาลงน้ำไปน้ำลึกนะ
ก็นึกว่าเอาเทียนไป เทียนไปนี่จะเป็นเทียนระเบิดน้ำเลย ทูบทูบปักนะคะ
ปักทูบไกรทองเลยกลางน้ำหมอปลาบอกว่าเนี่ยค่ะ
ต้องไปปักเลยใช่ไหม ปักกลับหัวแบบนี้ค่ะลงไปในน้ำแบบนี้
แล้วดับน้ำลงไป ก็พี่สวยคนงานบอกมันลึกตั้งหลายเมตร
ใช่เขาบอกลึกแปดเมตรแต่อาจจะไม่ได้ไปถึงแบบกลางบ่อนะ
นี่ค่ะตอนกลางคืนด้วยลงน้ำด้วย กลางคืนแกบอกแกเห็นผีผู้ชายจะโผล่ขึ้นมา
ใช่ไหมแล้วก็เดินขึ้นไปเข้าบ้านพักคนงาน อะทีนี้หมอปลาทำพิธีให้เรียบร้อยคุณผู้ชมคะ
ทำพิธีเสร็จเนี่ย หมอปลาก็แนะนำคุณแอนเจ้าของสวนนะคะ
ว่าพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณทั้งหมดด้วย
การทำบุญก็คือนำของไปทำบุญกับคนที่ลำบาก
ไม่ต้องมาเส้นไหว้ผีหรอกเดี๋ยวฟังเสียงหมอปลาตอนขึ้นมาจากน้ำหลัง
ทำพิธีเสร็จนิดนึงนะคะ พรุ่งนี้นะผมแนะนำพี่ว่า
ให้พี่ไปซื้อพวกข้าวสารอาหารแห้งนะครับพี่ ตั้งใจว่าจะแจกลูกน้องพรุ่งนี้ด้วย
เออตั้งใจแล้วพอแจกเสร็จพี่ก็มากวดน้ำที่บ้านพี่ก็ได้
ตรงไหนก็ได้ให้กับนายประเสริฐแล้วก็วิญญาณที่พี่จำได้อีกสองดวงเนี่ย
ค่ะ เพราะวิญญาณไอ้สองดวงกันอะ มันก็จะมีผลนะพี่
ถ้าเกิดว่าพี่เอาของเส้นไหว้มาวางไว้เนี่ย เขาจะกินได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่เนี่ย
มันก็เหมือนปลาพี่พวกเนี้ยพี่เห็นปลาไหมสมมุติว่าวันนี้ในแม่น้ำเนี่ย
พี่เอาขนมปังไปโรยไว้เนี่ย วันแรกพี่จะไม่เห็นปลา
วันสองวันสามปลาเริ่มมาแล้ว วันสี่ห้าหกปลาจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อย
ก็เหมือนสัมภเวษีเหมือนกัน มันก็จะมาแย่งแล้วแล้วมันก็กิน
ไม่รู้จักอิ่มเพราะมันก็คือ เปรตชั้นต่ำ
สุดท้ายหมอปลาบอกว่าสบายใจได้แล้วนะคะทำพิธีให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ก็มีการจุดทูบจุดเทียนบอกดวงวิญญาณตรงนั้น
ก็ขอให้เจ้าของสวนและคนงานที่สวนสบายใจได้ว่าหลังจากนี้ไม่น่าจะมีผีโผล่มาจากน้ำ
ไม่น่าจะมีผีห้อยหัวมาจากต้นไม้ไม่น่าจะมีแล้ว
เพราะปัญหาของเขาคือเจ้าของสวนเขาทำอาหารกินไม่ได้ใช่ไหม
เรื่องของคนตายก็จัดการกันไปหมอปลาก็ช่วยให้ละ
ก็ไปหาคนงานมาทำงานกันต่อ ใช่เพราะคนงานไม่กล้าทำงานในสวนเนาะ